คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับ

มงคลกิจถือว่าเป็นคนที่ไปร่วมพิธีทำพิธี
แล้วก็ไปอยู่ช่วงตอนที่เจอศพหรือเจอร่างของคุณแตงโมด้วย

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับ
ผมถามในแบบวิทยาศาสตร์ก่อนพี่เต้ขออนุญาตเรียกพี่เต้ ครับ
ตรงนั้นสถิติคนที่ประสบอุบัติเหตุ
หรือคนจะมากระโดดน้ำตายตรงนั้นเนี่ยมันเยอะมากน้อยแค่ไหน

ตั้งแต่ผมอยู่แถวสะพานพระรามเจ็ดตั้งแต่ปี สี่สิบ ถึงประมาณปี สี่
ตั้งแต่เรียนเตรียมวิศวะจนถึงวิศวะจนถึงเป็นกรรมการสมาคมสิทธิ์เก่าพระนครเหนือเนี่ย
ก็ทราบมาโดยตลอดว่าตรงจุดนี้ค่อนข้างเฮี้ยน
ครับเพราะเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ก็โดดน้ำตาย
แต่เพลินว่าผมส่งลูกน้องลงหน่วยกู้ภัยไปช่วย
วันนั้นผมก็เกือบจะโดดลงไปแล้วเพราะเห็นโดดลงมาจากสะพานเลย
หลังจากนั้นก็คืนนั้นก็โดนโดนดวงวิญญาณเข้าไป

เขาจะเอาไปเขาจะเอาไปแต่เราไปขวางเขา

ซึ่งมีรุ่นน้องแล้วก็มีพี่น้องประชาชนทั่วไป
เสียชีวิตที่บริเวณสะพานพระรามเจ็ด

น่าจะหลายร้อย หลายร้อยเพราะว่าโดดทุกวัน เหรอฮะ
แล้วในกรณีของของคุณแตงโมเนี่ยพี่เต้ไปทำไม
อะไรโดนจิตโดนใจ คือคือเดิมเดิมทีเนี่ย
เมื่อวานตั้งแต่กลางคืนได้ยินข่าวแล้ว
เมื่อวันคืนวันพฤหัส แล้วก็ วันศุกร์ไปประชุมสภา
ไปประชุมสภาตามปกติ ก็เข้าสายนิดนึง
ก็ขอแวะไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เพราะตรงจุดนั้นห่างจากสภาผู้แทนราษฎรประมาณ แปดร้อย เมตร ครับ
ประมาณแปดร้อยเมตรในฐานะที่เราเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ก็ควรที่จะไปดูหน่อยไม่ไปดูก็จะดูแล้ว
มันเขาจะว่าเสือกก็ได้หรือจะว่าไม่เสือกอ่า
แต่ถ้าไม่ไปเนี่ยเราแรงน้ำใจ เราจึงต้อง
คนว่าโหนกระแสอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็อยากว่าอะไรก็ว่าไปเพียงแต่ว่ามันหน้าที่
หน้าที่ผู้แทนรัศดรมันจะให้คือกู้ภัยเขาก็ไป
ตำรวจ พี่น้องประชาชนเขาก็ช่วยเอาใจช่วยกัน
คนที่มาไม่ได้ก็เอาใจช่วยคนส่วนหนึ่งก็ก็ทำงาน
ผมก็กล่าวว่าน่าจะคงจะเจอแล้ววันศุกร์
ปรากฏว่ารอทั้งคืนก็หลังจากประชุมสภาเสร็จก็ไม่เจอ
พี่น้องประชาชนก็บอกว่าให้พี่เต้ไปตั้งแต่สองทุ่มคืนวันศุกร์สองสาม
ทุ่มหลังปิดประชุมสภาผมก็บอกว่า มันอันตรายนะ
ถ้าจะไปดำน้ำแล้วก็ไปช่วยงมหาเนื่องจากว่าเราไม่ใช่อาชีพนี้
ถูกไหม เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ลองรอดูอีกคืนหนึ่งก่อนว่า เจอไหม อ่าเจอไหม อืม อ่า
ถ้าไม่เจอเก้าโมงเช้านัดกับทีมงานไว้เก้าโมงเช้าสิบโมงเช้า
นัดกับทีมงานไว้ว่าสมมุติถ้าเจอก็จะไม่ไป ครับ
แล้วก็ปรากฏว่ายังไม่เจอไปสักหน่อย อืม
แล้วก็ไปที่ท่าน้ำนนท์แล้วก็นัดเรือหางยาวไว้ของลุงเล็ก นะครับครับ
แล้วก็ไปซื้อทูบเทียนแล้วก็ไปซื้อพวงมาลัย
แล้วก็ถามลุงเล็กเพราะว่าเพื่อนลุงเล็กจมน้ำตายหลายคน
จมน้ำตายหลายคนแกบอกว่าปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นศพหรอก
พอเราจมน้ำถ้าไม่ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ลุงเล็กก็เลยแนะนำให้ไปไหว้หลวงพ่อเก้าวัดค้างคาว
บริเวณที่หลวงพ่อเก้าประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง

คือคืออันนั้นขอโทษพี่เต้คืออันนั้นเป็นพิธีที่พี่เต้
ตั้งใจ จะไป ทำเองใช่ไหมตั้งใจ ไว้อยู่แล้ว ตั้งใจไว้แล้วตั้งใจอยู่แล้วฮะ
ของพี่เอง คือตั้งใจไว้เลยครับวางแผนไว้เลยว่า
เราจะต้องเจอให้ได้เพราะว่ามันหลายชั่วโมงแล้ว
พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านก็เอาใจจดใจจ่อกันหมด
คนที่ทำงานก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้แทนราษฎรอืม

รัฐบาลก็ไม่มีใครมาสสซึ่งมันก็ใกล้ๆสภา
ซึ่ง อยู่พระรามเจ็ดใกล้ๆพื้นที่พี่ ครับอ่า
ไม่มานี่แรงน้ำใจ ก็เลยต้องมา
เป็นความตั้งใจ แล้วก็พอเข้าวัดปุ๊บ
ก็ได้กลิ่นศพตั้งแต่ต้นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง

ได้กินกันห้าคน ที่ไปทั้งหมด อืม ครับ
ผมก็ให้หน่วยกู้ภัยช่วยมางมหาหน่อย

เก้าหลังจากนั้นก็มาไหว้ที่หน้าพระอุโบสถ ฮะ
ออกมาก็ยังหาอีกเพราะมันยังได้กินอีก

ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นก๊าซมีเทนออกมา จากร่างกายมนุษย์ครับ
แต่น่าจะอยู่ด้านใต้ ยังไม่โผล่ขึ้นมา
หลังจากนั้นผมก็มาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ก็มาแจ้งว่าเราได้กลิ่นนี้นะ
หลังจากนั้นผมก็จะรีบไปทำพิธีต่อที่ใต้สะพานพระรามเจ็ด

ใช่แล้วนักข่าวพี่มูลนิธิกู้ภัยเนี่ย
เขาขอร้องให้ผมช่วยทำพิธีไอ้ศาสนาคริสต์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

เราก็เลยอ่านครบทั้งหกหน้า
ปรากฏว่าเอ๊ะมันเขาให้ผู้หญิงทำนี่
ซึ่งเราก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องถูกป่ะ ครับ
แต่พี่หน่วยพี่กู้ภัยก็บอกว่าอ้าวเป็นสสเป็นตัวแทนประชาชนมันก็ต้อง ทำ ฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็รับอาสาไปแล้วปรากฏว่าคุณพักอ่อนมาด้วย
ซึ่งเป็นผู้หญิงผมก็อยู่ดีด้าด้วยกัน
เพราะว่า ยังไงนะมิ้นเมื่อกี้ที่มิ้นอ่าน เนื้อเนื้อหาคือต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม ช่วยหน่อยแล้วกัน ช่วยหน่อยแล้วกัน
คือถ้าในเนื้อหาจดหมายฉบับนี้เนี่ยประโยคแรกเขาขึ้นเลยว่า
ให้เพื่อนผู้หญิงหรือว่าคนที่มีใจเป็นหญิงก็ได้
ทำพิธีนี้เอาดอกไม้ไปโรย
แล้วก็เหมือนกับให้สวดภาวนาตามคำอธิษฐานที่เขาเขียนเอาไว้อีกประมาณ สามสี่ หน้าข้างหลัง
คือพี่เต้จะไม่ทำก็ได้แต่ทำไมตัดสินใจให้พี่ผู้หญิงที่
ก็กลัวเหมือนกันว่าคุณพระออนจะไม่ทำเพราะว่า คนละศาสนากัน
ก็กลัวเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเขารับทำ ครับ
เขาก็รับทำจนจบพิธีตรงบริเวณที่เจอศพพอดี
เพียงแต่ว่าหลังจากเราทำพิธีเสร็จปุ๊บ
เราก็ไปที่กลางสะพานพระรามเจ็ดบริเวณสะพานพระรามหกกับพระรามเจ็ด
ตรงกลางแม่น้ำแล้วก็ไปจุดทูบหนึ่งดอก
ขอดวงวิญญาณให้ให้ให้ให้เปิดทาง อ่า
หลังจากนั้นก็ขับเรือไปอีกนิดนึง

เพื่อไปไหว้ พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
แล้วก็ สารตาสารยายที่ประดิษฐานใหม่ที่ในชวนไปทำ
หลังจากนั้นแป๊บเดียวประมาณห้านาที

หมายความว่าพอไหว้พระสยามเทวาธิราชเสร็จ
ศาลตายายเสร็จเดินลงมาด้านล่าง

น้องแซคมั้งบอกเจอแล้วพี่เต้เจอ แล้ว เฮ้ย

พอขับเรือมาเสร็จปุ๊บผ่านตรงโป๊ะพิบูลสงครามหนึ่ง
แล้วก็เจอคุณสมบูรณ์ที่เป็นคนเจอศพเป็นคนแรก
ก็พาขับไปที่กลางแม่น้ำ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่เราไหว้

แต่คนที่ทำพิธีเขาจะรู้สึกยังไงนะฮะน้องมิ้น

คุณอุภาคออนมาด้วยเหมือนกันนะคะ

คือเหมือนที่หลายคนก็กังวลว่าจะทำดีหรือไม่ดี
ตอนนั้นเราคิดยังไงทำไมเราตัดสินใจทำ
แล้วคือณตอนที่ทำพิธีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
คือณตอนทำพิธีเนี่ยเรารู้สึกว่า
เราอยากจะเจอร่างน้องให้มากที่สุด
เพราะว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่หลายๆหน่วยงานก็ทำงานเหนื่อยกันมากอะค่ะ
ซึ่งเราตามข่าวน้องจากทางโซเชียลตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ติดตามตลอด
แต่ตอนที่ทำพิธีก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแปลกอะไรใช่ไหมคะ
ก็คือเราก็ทำไปตามที่เหมือนเขาบอกว่า
ให้ทำยังไงก็คือทำตามนั้นไปเลยใช่ไหมคะ

แล้วตอนนั้นทำพิธีถามจริงครับ
พี่อุคิดว่าจะเจอไหมตอนตอนที่ทำอยู่กลางแม่น้ำอะครับ
ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้ค่ะ
อืมนะฮะพอคล้อยหลังมาแป๊บเดียวนะนะครับเอา
เต้ครับแล้วอย่างนี้ในฐานะเป็นสอสอที่ดูแลแล้วอยู่แถวนั้นด้วย
ตรงนั้นควรจะระมัดระวังตัวยังไงถ้าจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
คือเบื้องต้นเนี่ยใต้สะพานพระรามเจ็ดเนี่ยเป็นเป็นที่สถิตดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว
จำนวนมากนะเป็นร้อยนะ เป็นร้อยแต่ไม่มีสารเพียงตาเลยครับ
ต้องเข้าใจว่าดวงวิญญาณของมนุษย์เนี่ยมันจะอยู่ตรงจุดนั้นอยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลา ฮะ
ถ้าเราไม่มีตั้งศาลหรือเราไม่ได้มีทำพิธีใหญ่เนี่ย
ดวงวิญญาณก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่ ตราบใดที่ยังไม่ไม่หมดกรรมอะนะ ของเขา อืมอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงพื้นที่นั้นมันเป็นพื้นที่ของกรมทางหลวง
ที่น่าจะดูแลสะพานพระรามเจ็ดน่าจะมีการตั้งศาล
ตั้งศาลแล้วเพราะว่าถ้าไม่ตั้งศาลเนี่ยผมว่าจะมีคนตายมากกว่านี้เยอะ
เพราะเวลาคนขึ้นไปบนสะพานหลังหกโมงเย็นเนี่ยจะมีปัญหา

ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านทุกข์ร้อนเรื่องเงินเรื่องทอง
ขับแท็กซี่มาจอดโดด
เป็นอย่างนี้ตลอด เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็มานึกได้อีกทีนึง ครับ
โดดน้ำไปแล้ว โดดน้ำไปแล้ว
ครับ อันนี้ต้องต้องนำเรียนคุณผู้ชมนะครับว่า
เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นพิธีที่ตอนนั้นต้องบอกว่า
ต้องทำทุกวิถีทางเพราะว่าแต่ผมตั้งแต่ได้กลิ่นเนี่ย
สิบเอ็ดโมงเช้าผมเชื่อว่ายังไงวันนี้ภายในไม่เกินสองชั่วโมงต้องเจอ รู้สึก รู้สึกเพราะว่าขนมันชันหมดทุกอย่างคือเรามี sixth sense เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว อ่า ครับ
แล้วเราก็เราเคยอยู่วัดมาก่อนเลยทราบเรื่องพวกนี้ดี
เพราะว่าต้องต้องเปิดทางซึ่งวันนี้หลังจาก พบศพน้องแตงโมเรียบร้อยแล้ว
ผมก็ไปทำบุญถวายสังกฐานให้กับดวงวิญญาณที่เขาเปิดทางให้
ที่วัดสร้อยทองพรุ่งนี้ก็จะไปทำพิธีบวงสรวงที่ใต้สะพานพระรามเจ็ดตอนประมาณ สิบโมงสิบห้า
สิบโมงสิบห้าให้กับดวงวิญญาณที่ยังอยู่บริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ด ครับ
ซึ่งเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการเปิดทางให้ อืม
แล้วตกลงเราจะมีวิธีป้องกันอะไรได้บ้างไหมคะถ้าสมมติว่ามันมันเกิดเหตุ ซ้ำซ้อนแบบเนี้ยคือวิธีป้องกันก็ คือ
คือความจริงอะผมเคยบอกว่า ต้องมีหน่วย ต้องมีหน่วยกู้ภัยแต่หน่วยกู้ภัยอะมันมีอยู่ตลอดนะแบบ วิทยาศาสตร์อะ
แต่มันโดดไปแล้วแล้วก็หน่วยกู้ภัยก็มีแค่สองสามคนเอง
ที่อยู่ตรงร้านโอยัว มันไม่ทันกับที่คนโดด อ่า

โอ้โหมันกว้างมากแล้วน้ำมันวน มันไม่ใช่น้ำมันแรงนะ
น้ำขึ้นสูงน้ำมันวนวนเหมือนกับว่าพอโดดไปปุ๊บ
มันไม่ไม่ได้โผล่ได้ง่ายนะ มันมุดลงไปใต้น้ำเลยอืม
คนแข็งแรงอย่างพี่เต้เนี่ยถ้าตกไหว้เข้าฝั่งไหวไหม
ไหว แต่ต้องอย่าไกลมากนะอย่าไกลมาก อืม
แต่เวลาตกต้องต้องใช้เท้าลงมานะถ้าใช้หัวหรือใช้ตัวลงมาจะจุกจุก

เอาล่ะทั้งหมดก็นี่นะฮะเป็นสิ่งที่คุณเต้เนี่ยวันนี้ก็พา
คิดว่าอะไรอะไรมันพาเราไปกับเหตุการณ์นี้มัน
คือความรู้สึกคือผมกับน้องแตงโมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ
เพียงแต่เราติดตามเข้ามาเป็นสิบปีแล้ว
ตั้งแต่เขาเป็นสาวแรกรุ่นจนถึงสาวสาวใหญ่ อ่าจนอายุสามสิบเจ็ดเนี่ย อืม
ก็ติดตามชีวิตทั้งครอบครัวติดตามมาโดยตลอด

แต่เราในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรเราจะปล่อยให้กับปล่อยให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
คือเขาทั้งจิตใจของคนในประเทศส่วนใหญ่เนี่ย